พูดถึงนักร้องสุดแซ่บแห่งยุคกุ้งแชร์กุ้งแชร์
อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียว
ที่พูดถึงนี้ซิงเกิ้ลใหม่พี่หญิงลี
ต้องเป็นสิทธิ์มีครูอยู่วงการนี้ต้องมีที่นับถือ
ที่เคารพรักคุณผู้ชมค่ะพี่หญิงลีบอกเลยยกให้แม่พึ่งพุ่มพวงเป็นไอดอล
เป็นครูที่แบบคอยชี้นำในชีวิตเลยในด้านการร้องเพลง
แล้วครูของพี่หญิงลีที่พี่หญิงรักและก็เคารพไม่ได้มีแค่คนเดียว
ยกให้อีกหนึ่งค่ะราชาเพลงลูกทุ่งอายอดรักสลักใจด้วยนะฮะ
หญิงลีบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐเราบอกว่าเชื่อเหลือเกินเรื่องของสิทธิ์มีครู
ตอนก่อนปล่อยเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะฮะ
เพลงฮิตเพลงดังข้ามปีกันมาเลยนะคุณผู้ชม
เดินทางไปไหว้ขอพรกับแม่พึ่งพุ่มพวงมาก่อนค่ะ
ขอให้หญิงลีประสบความสำเร็จแล้วมันก็สำเร็จจริงคุณผู้ชม
แล้วก่อนปล่อยเพลงล่าสุดเนี่ยอ้อนแม่กินกุ้งแช่เนี่ย
พี่หญิงลีไปไหนมันเป็นจังหวะดีมากเลย
หญิงลีบอกว่าเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่พิจิตรพอดิบพอดี
และอย่างที่ทราบกันว่าพิจิตรเป็นบ้านเกิดพี่
พิจิตรเป็นจังหวัดบ้านเกิดของราชาเพลงลูกทุ่งยอดรักสลักใจ
เธอก็เลยตั้งใจเดินทางไปที่วัดหาดแตงโมนะฮะ
อำเภอตะพานหินพิจิตรนี่แหละมีการตั้งหุ่นขี้พึ่งของคุณอายอดรัก

แล้วก็ไปถึงก็เข้าไปกอดหุ่นคุณอายอดรัก
หวังขอกำลังใจจากท่านด้วยแล้วก็หวังให้ท่านช่วยดนบันดาลให้เพลงใหม่ของพี่หญิงลี
กระแสดีแบบปังปัง
เป็นความโชคดีนะคะไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดพิจิตรคืนนั้น
แล้วอีกเช้าวันหนึ่งก็เลยถือโอกาสไปไหว้กราบขอพรอนุสวรีของพ่อยอดรัก
ก็เลยบอกว่าพ่อหนูจะทำเพลงใหม่นะ
ชื่อเพลงอ้อนแม่กินกุ้งแช่เป็นเพลงจังหวะสนุกนะคะ
อยากจะขอพรจากพ่อยอดรักว่าให้เพลงนี้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ
เขาบอกว่าถ้าเพลงโด่งดังก็อาจจะมีคอนเสิร์ตให้พ่อที่วัดหาดแตงโมค่ะ

ว่าอย่างน้อยก็ได้ทำลำลึกถึงท่านนะคะ
โอกาสนั้นมีมาแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้อ้อนแม่กินกุ้งแช่
ยอดวิวแบบไปแบบเร็วมากเลยนะคนคอเวอร์กันเยอะนะ
ใช่ค่ะเพลงเขาจังหวะโจ๊ะเต้นม่วนกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ